เอาละค่ะอย่างที่ติดตามกันนะคะสำหรับกรณีการหายตัวไป
จะเรียกว่าลึกลับหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ
สำหรับคุณเดียนะคะกิติภูมิเอี่ยมสุก
ลูกชายของพี่โหน่งชาช่านั่นเองค่ะก็ก่อนอันนี้เมื่อวานนำเสนอไปแล้ว

ปรากฏว่านะคะก็ไม่กี่ชั่วโมง
คุณก๊อฟเบนจพลก็ได้โพสต์เช่นเดียวกันว่าเจอแล้วครับแล้วข้อความเหมือนกันเลยนะคะ
แล้วถ้าใครติดตามคุณนุ้ยนะคะคุณตั๊กคุณนุ้ย

ก็ได้โพสต์ข้อความเหมือนกันปรากฏว่าโพสต์ไปปุ๊บลบปั๊บนะคุณผู้ชม
แล้วก็ล่าสุดอย่างที่ได้ทราบข่าวกันค่ะ
ทางพี่หน่งก็ออกมาบอกว่ายังไม่เจอลูกเลย
แล้วตอนนี้ก็เป็นห่วงมากนะคะเนี่ยค่ะความโอลวนเกิดขึ้น
ทางบันเทิงไทยรัฐก็ได้โทรไปสัมภาษณ์นะคะ
ปรากฏว่านะคะเป็นความเข้าใจผิดกันค่ะ

เขาเรียกอะไรเขาอยากช่วยเพื่อนนะคะ
คือกลัวว่าอยากจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต

สรุปตอนนี้คือยังไม่ได้เจอคุณเดียลูกชายพี่โหน่งนะคะ

ก็ทางคุณแม่นะคะของคุณเดียภรรยาของพี่โหน่ง
ก็ไปแจ้งความแล้วนะคะที่สอนอประตูน้ำจุฬาลงกรนั่นเองค่ะ

เมื่อสักครู่ก็โทรสอบถามนะคะประชาสัมพันธ์แล้วว่า
พี่มีอะไรหรือเปล่าเจอหรือยังนะคะ

จะถามถ่ายรายละเอียดมาให้นะคะ
แต่ก่อนหน้านี้นะคะดิฉันก็ได้ไปดูข่าว
เห็นบอกว่าคุณเดียก็ได้เคยหายออกจากบ้านไปเหมือนกันนะคะ
คุณป้าบอกคุณผู้ชมแล้วก็หายไปประมาณสามสี่วัน
แต่คราวนี้หายหนักมากอาทิตย์หนึ่งแล้ว

ที่เป็นเพื่อนหรือว่าที่รู้จักคุณเดีย

มีคนให้ข้อมูลด้วยนะคุณผู้ชมอันนี้ฟังหูไว้หูเขาบอกว่า
น้องเดียคุณเดียเนี่ยค่ะอายุยี่สิบเก้าปีเนี่ย
อาจจะมีอาการเกี่ยวกับโรคซึมเศร้านะคะแล้วก็คิดมากอะไรประมาณนี้คุณผู้ชม
ก็เลยทำให้ต้องแบบออกจากบ้านหนีออกจากบ้านบ่อยนะคุณผู้ชม
อันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่า คนเดียวอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้เป็นข้อมูลที่ได้มา
ซึ่งก็ยังไม่แน่ชัดเหมือนกันนะคะ